จะพาไปเข้าครัวกับยายาอุรัสยาค่ะ
บอกเลยว่าเห็นหน้าเธอคนนี้โลกมันสดใสเป็นสีชมพูซะเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดใจอยู่บ้านนะคะก็เลยเข้าครัวสักหน่อยทำของหวานค่ะ
ก็เป็นไอติมยี่ห้อดังนะคะ
แล้วก็แพนเค้กหน้าตาน่าทานขนาดไหนไปตามสาวยายาเข้าครัวเลยค่ะ
วันนี้นะคะย่าจะมาทำแพนเค้กนะคะ ขนมหวานแพนเค้กใส่ Magnum Cherry Blossom นะคะ

เพราะว่าทำไปเนี่ยอ่านวัตถุดิบไปแบบรัวเลยนะจ๊ะ
แต่ว่าแม่ครัวสวยขนาดนี้ลูกค้าให้อภัยอยู่แล้วค่ะจริงไหม
ว่าแต่ส่งเมนูนี้ไปให้หวานใจหนุ่มแบริ่งนั้นเขาได้ลองชิมหรือยังคะเนี่ย

ยาย่าเสิร์ฟน้ำเปล่าให้ณเดชน์ก็อร่อยเชื่อปะล่ะ นะคะ
แฟนบอกว่าเออเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มองแพนเค้กเลยนะมองแต่หน้ายาย่าอย่างเดียวเลย
คนอะไรสวยจังเลยอยู่ในครัวยังสวยขนาดนี้
ดูไว้นะคุณผู้ชมเวลาอยู่บ้านเราก็ต้องสวย
จะได้เพิ่มความสดใสกับชีวิตเวลากักตัวนานเนี่ยมันเบื่อ จริง